นอกจากความคืบหน้าในประตูต่างๆของวัดพระธรรมกายวันนี้แล้ว
อีกหนึ่งประเด็นที่ยังคงคาใจอยู่และต้องหาคำตอบอยู่นะคะ
ก็คือใบรับรองแพทย์ที่ทางวัดพระธรรมกายได้มอบให้กับกรมสอบสวนคดีพิเศษ
ของหลวงพ่อธรรมชโยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายนะคะ
วันนี้ค่ะคณะอนุกรรมการแพทยศภาก็ได้เตรียมประชุมหารือนะคะ
ถึงใบรับรองแพทย์นี้นะคะในช่วงบ่าย
เพื่อที่จะกำหนดกรอบการตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีการออกใบรับรองแพทย์ฉบับนี้นะคะ
ติดตามความคืบหน้าเพิ่มเติมนะคะรวมทั้งรายละเอียดค่ะ
จากคุณเดรดาวิชัยดิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากแพทยสภากระทรวงสาธารณสุขค่ะ

เจ้าหน้าที่แพทยสภานะคะได้มีการเตรียมข้อมูลรวบรวมข้อเท็จจริงต่างๆ
เท่าที่มีอยู่ค่ะเพื่อที่จะนำเข้าที่ประชุมคณะอนุกรรมการจริยธรรมชุดพิเศษ
ที่มีนายแพทย์สัมพันธ์คมฤทธิ์เลขาธิการแพทยสภาเป็นประธานอนุกรรมการในครั้งนี้นะคะ
เพื่อที่จะพิจารณาในการออกใบรับรองแพทย์ให้กับพระเทพยานมหาหมุณี
หรือพระธรรมชโยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายในช่วงบ่ายวันนี้ค่ะ
นายแพทย์สัมพันธ์คมฤทธิ์เลขาธิการแพทยสภาในฐานะประธานอนุกรรมการจริยธรรมชุดพิเศษ
ที่ได้รับการแต่งตั้งขึ้นเพื่อพิจารณาจริยธรรมการออกไปรับรองแพทย์
ให้กับพระเทพยานมหาหมุณีหรือพระธรรมชโยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเปิดเผยว่า
ในวันนี้ได้เรียกประชุมคณะอนุกรรมการช่วงบ่ายค่ะ
โดยมีนายแพทย์สัมพันธ์คมฤทธิ์เป็นประธาน แพทย์หญิงชันวลีศรีสุโขเป็นอนุกรรมการ
นายแพทย์วิสุทธิ์รัชเสวีเป็นกรรมการ
และนายแพทย์เกรียงอัศวรุ่งนิรันดิ์เป็นอนุกรรมการและเลขานุการ
ซึ่งการประชุมนั้นจะกำหนดทิศทางและแผนการทำงานในการตรวจสอบใบรับรองแพทย์
ที่ออกโดยพันโทนายแพทย์สิริพงศ์พัฒนาธนาวิสุทธิ์
รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลค่ายพานุรังศรีที่ออกให้กับพระธรรมชโย
โดยย้ำว่าทุกอย่างนั้นจะต้องดำเนินการไปอย่างเป็นกลางและเป็นไปตามระบบ
และข้อมูลที่ทางแพทยสภานั้นมีอยู่นำมาพิจารณา
และหลังจากนี้นะคะคาดว่าจะมีการเรียกข้อมูลจากคณะแพทย์ผู้รักษาพระธรรมชโย
แพทย์ผู้ออกใบรับรองแพทย์และสหคลินิกรัตนเวชในวัดพระธรรมกายเป็นลำดับต่อไปค่ะ
สำหรับการประชุมที่จะมีขึ้นในวันนี้นะคะ
จะเริ่มต้นขึ้นในเวลา สิบสาม นาฬิกาค่ะ
ซึ่งทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีนั้นจะเกาะติดและรายงานความคืบหน้า
ให้คุณผู้ชมได้ติดตามทุกช่วงข่าวของไทยรัฐทีวีค่ะ
ดิตรดาวิชัยดิตข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากแพทยสภากระทรวงสาธารณสุข